และอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้เราจะบุกไปที่จังหวัดพิจิตรใช่ไหม

วันนี้แหมเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยดีกว่าคุณผู้ชมไปตลอดเที่ยวกันที่พิจิตรเลย
คุณวัชรีดวงใสจะพาเราไปชมอุทยานเมืองเก่าพิจิตร
สถานที่ที่มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีตำนานเรื่องเล่าของชาลวันด้วย
และที่สำคัญค่ะโบราณสถานนับร้อยปีมีให้ได้ชมกันด้วย

คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรามาตลอนกันที่อุทยานเมืองเก่าพิจิตรค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คค่ะของที่นี่นะคะ
ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ
แล้วก็มีเรื่องราวของชาละวันค่ะ
ที่นี่นะคะคาดว่าเป็นเมืองเก่าของจังหวัดพิจิตร
ที่สร้างขึ้นสมัยเจ้าพระยาโคตะบอง
เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ค่ะ
เข้ามาด้านในนะคะก็จะร่มรื่นด้วยพันไม้นานาพันธุ์
วันนี้เราจะมาตลอดกันที่นี่ค่ะ
และวันนี้ค่ะเราก็มีผู้ใจดี
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองเก่า
และปราชชาวบ้านพาเราไปตลอดเที่ยวกันค่ะ
เริ่มจากวัดมหาธาตุเป็นโบราณสถานก่อด้วยอิต
ตั้งอยู่กึ่งกลางเมืองพิจิตรเก่า
ทางกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถาน

ประกอบไปด้วยพระธาตุเจดี

ด้านหน้าเป็นที่ตั้งของวิหารเก้าห้อง ด้านหลังเป็นพระอุโบสถค่ะ ส่วนเจดีย์นี้สร้างเมื่อประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก่อนจะสิ้น ราชวงศ์พญาโคตบอง ที่ก่อนที่จะย้ายเมืองไปพิจิตรเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ย้ายจากที่นี่ไปอยู่ที่
บ้านปากทาง เหตุที่ย้ายเพราะว่าแม่น้ำเปลี่ยนสาย ราษฎรมีความเดือดร้อนน้ำไม่พอกินพอใช้
จะเป็นเจดีย์เก่ามากเลยเป็นหินเป็นอิฐก้อนใหญ่ใหญ่มากอะ

นั่นก็คือถ้ำชะละวันนั่นเองค่ะ
ว่ากันว่าเมื่อ หกสิบห้า ปีก่อนเนี่ยนะคะ มีพระภิกษุสงฆ์
รูปหนึ่งจากนครชุมเนี่ยนะคะเดินถือเทียนค่ะ
เข้าไปในถ้ำแห่งนี้แหละค่ะ
แต่ว่าจนเทียนหมดเล่มแล้วนะคะก็ยังไม่ถึงก้นถ้ำ
ก็เลยไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยนะคะจะสวยวิจิตรการตาขนาดไหน
แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะก็ดินก็ได้พังถล่มลงมา
ก็ทำให้หน้าถ้ำตื้นเขินนะคะ
ก็เป็นในลักษณะที่เราได้เห็นกันปัจจุบัน
แล้วก็ที่หน้าถ้ำนะคะทางจังหวัดก็ได้ทำรูปปั้นไกรทองเอาไว้นะคะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องราวมาจากบทพระราชนิพลของในหลวงรัชกาลที่สองนั่นเองค่ะ

มีการสันนิษฐานนะคะว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ย
สมัยก่อนอาจจะเป็นที่หลบภัยของกษัตริย์สมัยโบราณเวลามีสงคราม
หรือว่าเป็นที่หลบหนีออกนอกเมืองสมัยที่มีค่าศึกล้อมเมืองค่ะ
และตรงนี้ค่ะก็เป็นสารหลักเมืองพิจิตรค่ะ

องชั้น คือด้านบนจะเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมือง ส่วนด้านล่างจะเป็นที่
ประดิษฐานรูปปั้นของพระยาโคตะบอง ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าพ่อปู่ เป็นที่ยึดเหนี่ยว
จิตใจและที่เคารพนับถือของชาวบ้านพิจิตรค่ะ
รนะครับที่มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งท่านหลวงปู่โง่น
เป็นผู้ที่ได้สร้างขึ้นท่าน ใช้ ใช้จิตสมาธิท่านนั่งแล้วก็เห็นเป็น
รูปเป็นร่างแล้วก็ให้คนปั้นขึ้นมาตรงนี้นะครับรูปร่างตรงนี้
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือ ถ้าขึ้นไปด้านบนก็คือเป็นศาลหลักเมือง
ครับ พอเราไปอยู่ข้างบนเท่ากับว่า หลวงปู่ก็อยู่ล่างเราอย่างนี้ได้เหรอคะ
ได้ครับ เพราะว่าท่านบอกว่า หลวงปู่พญาคตบองเทวราชเนี่ย
หรือพ่อปู่ที่ชาวบ้านเรียกเนี่ยท่านเป็นเทพที่รักษาชั้นดินอยู่
ใครที่ได้เข้ามาที่อุทยานเมืองเก่าพิจิตรนอกจากได้ซึมซับกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแล้ว
ยังได้มาสักการะศาลหลักเมืองและหลวงปู่พระยาโคตบองเพื่อความเป็นสิริมงคล และที่สำคัญยังได้มาพักผ่อนหย่อนใจ
หันไปทางไหนก็มีต้นไม้ร่มรื่นหลายชนิด นับว่ามาที่นี่คุ้มค่าจริงๆค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน